ที่เขามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับยุคประวัติศาสตร์ยุคกลาง

ถูกต้องคล้ายชุดอัศวินนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่ากลุ่มนี้เขาคือกลุ่มอะไร
แล้วเขาแต่งตัวแบบนี้ออกมาทำไม

อยากรู้ก็รู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

เรื่องที่เราขอบอกต่อวันนี้

เรื่องราวของคนในยุคกลางของยุโรป
ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อพันกว่าปีก่อนนู้นแน่
โลกในยุคนั้นเต็มไปด้วยอัศวินสวมชุดเกราะ
ถือดาบหรืออาวุธต่อสู้กัน
เหมือนภาพยนตร์ย้อนยุคต่าง
แต่ใครล่ะครับจะไปเชื่อล่ะว่า
ในประเทศไทยมีเหล่าคนยุคกลางอยู่ด้วยนะ
และสถานที่ที่พวกเขารวมตัวกันนั่นก็คือ
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่เองล่ะครับ
โอ้ว้าวไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
แค่หลุดจากแหล่งชุมชนมานิดเดียว
เราก็จะได้พบกับกลุ่มคนที่แต่งตัวย้อนยุค
แถมยังใส่ชุดเกราะแบบอัศวินแบบนี้
ตกลงว่านี่นะคืองาน

ว่าแล้วเราก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนาน
ขอถามให้ชัดเลยว่าพวกพี่เป็นใคร
แล้วมาทำอะไรกันล่ะครับ

ขณะนี้นะครับพวกคุณกำลังอยู่ที่โครงการที่เราเรียกว่า
หมู่บ้านยุคกลางนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนสนามเด็กเล่น
ที่เปิดให้ทุกคนที่มีใจรักในโลกยุคกลางนะครับ

เกาะหนักเกาะเบายิงธนูฟาดแส้
สามารถมาเล่นที่นี่ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม

เหมาะกับการเป็นอัศวินนักรบมากเลยล่ะครับ

ทำไมยังมีกลุ่มอัศวินอยู่ในยุคนี้ได้ล่ะ

เรา รักโลกยุคกลางมากเลย

เอางี้เรามาแต่งตั้งสมาคมกันเลยดีกว่า

เรามาสร้างโลกยุคกลางในโลกปัจจุบันขึ้นมา

เขาไม่ได้มารวมตัวกันเล่นเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าเขาศึกษาประวัติศาสตร์ของยุคกลาง

บอกเลยว่าแค่ชื่อที่ใช้ในกลุ่มของแต่ละคน

และห้ามตั้งมั่วด้วยนะครับ
คุณจะต้องเลือกชื่อและกลุ่มคน

คือเอามาจากไวกิ้งตอนช่วงศตวรรษที่สิบนะครับ

เราไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อของบุคคลสำคัญ

เช่น ชื่ออะคิลิสหรือว่าอเล็กซานเดอร์มหาราช

คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะพาทุกท่าน
เข้าสู่สนามรบของเหล่าอัศวินกันแล้วล่ะครับ
ไปลุ้นด้วยกันครับ Bow to the King of the West. Bow to the one who hold you dear.
โปรดติดตามตอนต่อไป

ตื่นเต้นร้าวใจอย่างกับในภาพยนตร์แน่
ถ้าคุณสนใจจะมาเข้าร่วมกับหมู่บ้านยุคกลางนะครับ

ในการดำเนินชีวิตที่เคร่งเครียด
เราทุกคนอาจจะอยากหลบโลกแห่งความจริง
ไปอยู่ในโลกยุคกลาง
กับเหล่าอัศวินที่มีจริงในเมืองไทย
เรื่องสุดเจ๋งแบบนี้รู้แล้ว

เราจึงต้องรู้แล้วบอกต่อ
อะไร ตกใจหมด อยากไปร่วมกลุ่ม

ว่าเมืองไทยของเรามีกลุ่มแบบนี้ด้วย
ลักษณะการแต่งกายเนี่ยก็คล้ายกับอัศวิน
ในยุคกลางก็คือแถวพวกเกาะอังกฤษพวกยุโรปเขา

แต่ว่าเขาต้องมีชื่อเรียกกันเป็นภาษาของเขาด้วยใช่ไหม